คุณผู้ชมคะยังเป็นกระแสที่แชร์ภาพกันในโลกโซเชียลเยอะมากอยู่นะคะ
เรื่องของการงดใช้ถุงพลาสติกในร้านสะดวกซื้อ
หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าไม่ใช้ถุงพลาสติกคุณผู้ชมใช้อะไรบ้าง
คือแน่นอนถุงผ้าก็แนะนำให้ใช้ถุงผ้า
บางคนไม่มีถุงผ้า หาซื้อไม่ได้ไม่รู้จะใช้อะไร
อย่างพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะใส่ผ้าถุงเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ

ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย ยังใส่ชุดปฏิบัติงานอยู่เลย
เดิน เข้าไป ซื้อของในร้านสะดวกซื้อ ไม่มีถุงผ้าเวลา นี้เร็ว
ทำยังไงเขามีผ้าเขาไหมทีมกู้ภัยเนี่ย
ต้องมีสิผ้าดิบห่อศพไงทำไมจะไม่มี
นี่ไงเขากางผ้าดิบห่อศพโกยของที่ซื้อใส่ผ้าดิบเลยจ้า
เอางี้เลยเหรอ เอาอย่างนี้เลยอะ
ไหน อืม

ใช่ แล้วทำเสียงโอภาพขาวดำทำเสียงให้ดูน่ากลัวด้วย
ส่วนวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะเกิดไอเดียเอาวัสดุอุปกรณ์
เศษวัสดุจากไม้ลงศพ
มาทำเป็นกล่องใส่สินค้าจากร้านสะดวกซื้อ
เก็บเศษไม้ที่เหลือมาทำประโยชน์

นี่แล้วก็เห็นเห็นรอบ

ก็พอจะรู้นี่คือชิ้นส่วนของโรงศพค่ะ

คือเรื่องของการช่วยกันลดโลกร้อนวัสดุที่มันทำลายธรรมชาติ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็เห็นด้วยอยู่แล้วแหละ

แต่ว่าที่ท่านดูอยู่เนี่ยก็เป็นเหมือนกับไอเดียขำขัน

เหมือนช่วงแรกคนบอกว่าปรับตัวไม่ทัน

บางทีก็เอาอะไรใกล้ตัวไปใส่สินค้าของกันก่อนแล้วกันอะไรอย่างนี้ไง
ก็คงขออนุญาตอะไรกันแล้วใช่ไหมแล้วก็เออ
ผมขอถ่ายคลิปหน่อยนะจะไปลงโซเชียลเนี่ย
อีกมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์

พี่ตูนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพี่ตูนมามาเป็นที่ว
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะแบบ ขำขันในช่วงเวลานี้นะฮะ
แต่ว่าก็มีคนที่เขาก็เสนอแนะว่าทางที่ดีก็อาจจะมีทางออกให้กับประชาชนมากกว่านี้ไหม

ไม่เป็นการผลักภาระให้ประชาชนเกินไปอย่างเช่นคนที่เขาไม่ได้มีรถส่วนตัว
หรือบ้านไม่ได้อยู่ใกล้เวลาไปซื้อของแล้วไม่มีอะไรใส่ของไม่ได้เอาถุงผ้าไปบางทีก็ลำบาก
อาจจะต้องหาทางออกให้เขาในการที่จะทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้น
ใช่เหมือนกับผู้ประกอบการควรจะมีทางเลือกให้ลูกค้าไม่ให้ถุงพลาสติกมีถุงกระดาษให้ไหม

ถ้าทุกคนจะช่วยกันเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็เต็มใจในการช่วยเหลือคนละไม้คนละมืออยู่แล้วล่ะนะครับ